ดูเรื่องนี้ค่ะนักเรียนนักเลงตีกันที่สมุทรปราการนะคุณผู้ชม
นี่มันสองพันยี่สิบสองเหมือนสองสี่เก้าเก้าอันตภัณฑ์ครองเมือง

กลางวันแสกกฎมงกฎหมายไม่ต้องกลัวแล้วใช่ไหม
ไม่กลัวถ้ากลัวก็คงไม่ทำแบบนี้นะคะ
นึกไม่ออกเลยว่าในคลิปนี้ไม่มีอาวุธชนิดไหนบ้าง
มีดดาบเหรอมีปืนมีไม้มีท่อนเหล็กมีระเบิด

เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะจะได้เห็นปืนชัดเจนเลยนะคุณนะ

โอ้โหอุกอาจมากอะนี่นี่สองกลุ่มนะคะ ครับ

ใช่คลิปนี้เห็นปืนชัดเลยถืออยู่ในมือขวาเนี่ยนะฮะ
แล้วสักพักหนึ่งมีการยิงด้วยคุณ

ยังไม่มีใครเป็นอะไรฮะแต่นี่ดูนะนี่จังหวะนี้คุณ
แต่ปืนมันขัด ปืนมันขัดยิงไม่ออกนะฮะ
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปเห็นไหมอาวุธครบมือจริงคุณ
ใช่ค่ะแหมอุกอาจมากแล้วกลางวันนะ
ฟ้ายังสว่างโล่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
พลเมืองดีเขาอยู่แถวนั้นเขาถ่ายคลิปไว้ได้ขอบคุณมากเลยนะคะ
คลิปนี้เป็นหลักฐานชั้นดีเลยตำรวจไปจัดการต่อด้วยนะคะ
กลุ่มเด็กช่างยกพวกตีกันกลางถนนสุขสวัสดิ์
จุดกลับรถปากซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบสี่นะคะ
ตำบลบางครุอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ปักหมุดให้ลึกขนาดนี้แล้วถ้ายังไม่รู้พิกัดอีกนะ
ตำรวจในท้องที่ผู้การจังหวัดสมุทรประการ
ท่านต้องสั่งย้ายแล้วล่ะค่ะนะคะปักหมุดให้แล้วนะคะจัดการด้วยค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพพระประแดงค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบทันทีนะคะ
อ่า ชื่นชมมาถึงตรงนี้ต้องชื่นชมแล้ว
ลงพื้นที่จับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดได้แปดคน
คนเป็นกลุ่มเดียวกันเยาวชนทั้งนั้นอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ค่ะ
มีคนหนึ่งนะคะพี่บุ๊คโดนมีดฟันบาดเจ็บด้วย ครับ
แล้วก็ไปรวบได้แปดคนพร้อมกับของกลางคือเป็นมิดดาบยาวสามเล่ม
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุทั้งหมดสี่คัน
กลุ่มผู้ก่อเหตุยอมรับบอกว่ากลุ่มตัวเองเนี่ยเป็นมีอริกับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ
รู้จักกันมาก่อนแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมีเรื่องขัดแย้งกัน
แล้วก็มี ไม่อยากจะโทษโซเชียลเลยแต่เขาโทษโซเชียล
บอกว่าท้าทายกันผ่านโซเชียลสุดท้ายเนี่ยมาทะเลาะกันจริงนะคะ
ทนไม่ไหวต้องมาทะเลาะกันแบบนี้นะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์ ก็เดือดร้อนไปด้วยเอาเพิ่ม เลยเอาพูด
เขาบอกว่าฝากขอโทษคนที่อยู่ในเหตุการณ์รวมถึงพ่อแม่ที่ทำให้เดือดร้อนค่ะ
ครับ ตามคลิปที่เราไปเล่นกลางถนนเนี่ยมันจะลูกหลงโดนคนอื่นอะไรบ้างเราคิดไหม คิดคิดอยู่ครับ คิดแล้วทำไมถึงทำเออตอบให้สังคมเขา
ใจหน่อยว่าทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้ลงไป อารมณ์ชั่ววูบนะครับ ก็โดน

ทับอะไรด้วยใช่ไหม ตอนมัน เราแล้วลมมันร้อน
เริ่มร้อน อืมแล้วอย่างเงี้ยมันถ้าเผื่อแล้วพ่อแม่รู้เรื่องเนี่ยแล้วพ่อแม่

เราอยากจะบอกพ่อแม่ไงไหม ขอโทษครับ เราจะเลิกไหมเนี่ย เลิกเลิกครับ

แล้วก็เมื่อกี้เห็นตำรวจไหมฮะยึดอาวุธปืนได้ด้วย

วัยรุ่นในวัยคึกขนอง
วัยคึกขนองจะมีความฟุ่มเฟือยทางอารมณ์มากเลย

ใช้อารมณ์ด้านคึกขนองเปลืองมาก